ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะครับ
รถแบ็คโฮคันหนึ่งที่มีคนงานที่เขาไปตักดินเนี่ยเขาขับมานะครับ
แล้วก็มีตำรวจพยายามไล่สกัดนะครับเพราะว่าเจ้าของสวนเนี่ยเขาแจ้งความว่า
เอารถเข้าไปทั้งจักรยานยนต์ด้วยที่ติดมือตักไปเนี่ย
มีคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ความจริงต่างเป็นยังไงทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้
เราตรวจสอบให้แล้วนะฮะ
ดูตรงนี้ก่อนคนที่ขับตามหลังมาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
ฟาดไงเดี๋ยวเผื่อเขาไอ้นี่ตำรวจเขาจะจับคนขับแมคโครอยู่ นั่นนั่นนั่นนั่นนั่นพี่เอเห็นพี่เอ พี่ นั่นนะครับเรื่องจริงครับอันนี้ครับนี่ครับนี่ครับจริงๆด้วย จริงๆครับจริงๆครับนี่ครับ พี่เออย่าเข้าไปดิ ถอยหลัง
ผมหน่อยครับข้างหลังถอยหลังหลบหน่อยครับ ถอยไม่ได้ข้างหลังต่อ ยิงเลย ยิงเลยครับ
นี่ฮะ จังหวะที่ใช้ มือตักของรถแบ็คโฮเนี่ยปัดรถตำรวจร่วงตกคลองไป
จับคนงานสวนมะนาวนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะครับ
คลุ้มคลั่งแล้วขโมยรถแบ็คโฮของนายจ้างขับมาตามถนนนะบนที่ตักของรถแบ็คโฮเนี่ย
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งติดมาด้วยนะ พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เขาก็
แล้วก็พยายามช่วยตะโกนบอกรถที่ผ่านไปผ่านมาว่า
หลบก่อนนะให้หลบให้เลี่ยงมาก่อน
ตบรถตำรวจลงไปกลางทางเลยครับข้างทางเลยครับนี่ครับ

บี้พังไปหมดนะฮะสพนเสือตอนนั้นต้องตัดสินใจ
ใช้ปืนยิงใส่ไปในรถนะฮะ ยิงเข้ารถเนี่ย ค่ะ
ช่วงใต้เบาะที่นั่งคนขับยิงใส่ไปสองนัด
กระสุนไปโดนสายไฮโดริกของรถขาดพอดีทำให้แบ็คโฮเนี่ยไปต่อไม่ได้ครับ
เรียบร้อย โดนไปแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ
มามึงมา เอาอีกลงมา ลงมา ลงมา ลงมา ไม่ยอม หลอกเรื่องอะไรพี่หลอกเรื่องอะไร ไม่ลงหลอกด้วย อย่างกูอะ

มึงลงมามึงลงมาคุยกัน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็น

โทรศัพท์กูก็พังอยู่ในรถน่ะ

เอาลงมาก่อนลงมาก่อน

มา มา มาคุยกับพี่ พี่ก็อยู่ คลองเจ็ด เออ เดี๋ยวจะพา พ่อมันจะไปหาลูกผมก็ไปหาไม่ ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้นะครับ
บนถนนแอนหนึ่ง

ในพื้นที่ตำบล บึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
คนที่ขับรถแบ็คโฮคนนี้ชื่อนายนิรันนายรุ่งรินันนามสกุลสงสาร
อายุสี่สิบสองปีนะครับนายรุ่งนิรันดิ์นะครับ
เป็นคนงานสวนมะนาวอยู่ใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุนี่แหละนะครับ
ภรรยาของนายรุ่งนิรันดร์เนี่ยก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยชื่อนางพรมณี สงสารนะฮะ
อายุยี่สิบเจ็ดชื่อเล่นชื่อเฟิร์นนะครับนะ นายรุ่งนิรันดร์เองนี่ก็อาการลักษณะพูดจาวกวน
ตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นานจนยอมลงมาจากรถนะครับแต่รถนี่ขับไม่ได้แล้วนะ
ยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าสายไฮโดลิกพอดีนะฮะรถไปต่อไม่ได้นะครับ
นี่ฮะนายพรมณีนางพรมณีนะครับที่เป็นภรรยาก็อยู่บนรถด้วยนายรุ่งนิรันดร์ก็อยู่บนรถแบบนี้นะครับ
เราก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยหลังจากตำรวจคุมตัวได้นะครับพาตัวไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพัก
พบว่านายรุ่งนิรันดร์มีสารเสพติดในร่างกายก็คือเสพยาเสพติดนะครับก็ต้องถูกดำเนินคดีในเรื่องนี้ด้วยนะ
นายรุ่งนิรันดิ์คนขับรถแบ็คโฮนะครับเขาเป็นคนงานสวนมะนาวจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
เขาสารภาพกล่าวอ้างกับตำรวจว่าอย่างนี้ ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามเนี่ยเขาบอกว่า
เขาก็คิดถึงบ้านแล้วคิดถึงลูกนะลูกอยู่ที่คลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงปฐุมธานีนะครับ
ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ได้ไกลมากนักนะแต่เขาบอกว่าประกอบกับนายจ้างเนี่ยมากล่าวหา
นายรุ่งนิรันดร์ก็เลยชักชวนภรรยาก็คือนางพรมณี ให้ขับรถแบ็คโฮของนายจ้างนี่แหละออกจากสวนมะนาวบอกว่าเราขับรถแบ็คโฮเนี่ยกลับบ้านกันดีกว่า
จังหวะที่ขับรถกลับบ้านเนี่ยมือตักเนี่ยมันไปตักเอาจักรยานยนต์ของนายจ้างเนี่ยติดไปด้วย
คนงานที่สวนมะนาวที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้ช่วยสกัดจับหน่อยเพราะว่านายรุ่งนิรันดร์เนี่ยเอารถแบ็คโฮเขาไปนะครับแล้วตักจักรยานยนต์เขาไปด้วย ค่ะ
นายรุ่งนิรันดร์เนี่ยตอนนั้นพยายามตะโกนห้ามกันแล้วคนงานแถวนั้นเจ้าหน้าที่ก็มานะครับไม่ยอมหยุดรถนะครับแล้วใช้มือตักของรถแบ็คโฮนะครับ
ปัดรถกระบะตบเข้าไปปึ้งของตำรวจเนี่ยจนตกคลองนะฮะจมน้ำไปเลยนะครับโชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยลงจากรถกันทันก่อน
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะจมไปกับรถหรือเปล่านะครับ แล้วคนก่อเหตุก็ยังขับรถไปต่ออีกก่อนที่ตำรวจจะยิงปืนใส่รถนะฮะเข้าตรงจุดใต้เบาะโดยสาร
จ้างขับมาเนี่ยจนถึงจุดที่ถูกสกัดจับได้เนี่ย สองกิโลเมตรกว่า สองจุดสี่ กิโลเมตร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโชคดีไม่มีคนบาดเจ็บนะครับแต่รถแบ็คโฮเขาแน่นอนว่าเสียหายนะฮะ
มีเรื่องของกระสุนที่เข้าไปที่คอนโซลหน้ารถด้วย สายไฮดรอลิกก็ขาดด้วยนะครับ
ประตูฝั่งคนขับ ก็มีรอยกระสุนอีกสองนัดนะฮะตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
รถกระบะอีกหนึ่งคันที่พังเสียหายคือกระบะสี่ประตูของตำรวจสพนเสือที่มาระงับเหตุครับ
กระจกหน้ากระจกประตูฝั่งซ้ายแตกทั้งบานเพราะถูกมือตักรถแบ็คโฮเนี่ยตบเข้าไปนะครับ
ประตูซ้ายกับหลังคาเนี่ยโดนที่ตักเนี่ย ปัดเข้าไปจนพังยับเลยนะครับ
แล้วก็จมน้ำอีกนะอีกคันหนึ่งคือจักรยานยนต์นะครับ
จักรยานยนต์ของนายจ้าง พังเสียหายทั้งคันนะครับ
เพราะว่ามือตักมันตักขึ้นมาคือแม่มันก็ไม่เหมือนกับ เอาขึ้นรถกระบะหรืออะไรยังไงนะ
มันตักปึ้งขึ้นมานี่มันก็โอ้โหเหล็กทั้งนั้นเหล็กกระแทกเหล็กครับ
ทั้งหมดก็เป็นของกลางนะครับที่เจ้าหน้าที่ยึดไปอยู่ที่สพนเสือนะครับ
ร้อยตำรวจเอกจำนงจันเปรมรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสพหนองเสือ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ชุดระงับเหตุที่เข้าไปเมื่อวานนี้บอกกับคุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าหลังจากรับแจ้งเหตุเมื่อวานก็พยายามไปเกลี้ยกล่อมให้คนขับรถแบ็คโฮลหยุดรถ
แต่ไม่เป็นผล เลยตัดสินใจขับรถกระบะไปจอดขวางหน้าไว้
แต่ว่านายรุ่งนิรันดร์ไม่ยอมหยุดแถมยังบังคับมือตักของรถแบ็คโฮเนี่ยทุบกระโปรงหน้ารถตำรวจก่อนสามครั้ง
แล้วก็แกว่งไปแกว่งมาจนปัดรถกระบะของตำรวจเนี่ยตกคลองนะฮะตอนนั้นก็พยายามวิทยุแจ้งขอกำลังเสริม
ตำรวจบอกว่าพื้นที่ข้างหน้าถ้าหลุดไปได้นะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม ปั๊มน้ำมัน นี่มีตลาดสดอีก ผู้คนพลุกพล่านทั้งนั้นเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นจึงต้องรีบระงับเหตุ อืม อืม
เพื่อจะต้องยับยั้ง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายมากขึ้นกว่านี้ครับ

พอหยุดยังไม่รู้เรื่องฮะ เปิดประตู พบมีดก่อน
พ้นมีดได้ผมจับมีดมาแล้วก็โยนให้ ชาวบ้านเก็บไว้ นะมีด
มีดขนาดเนี้ยมีดขนาด สักคืบมึงได้สักคืบมึงได้ครับมีดมีดโตอยู่ตรงเท้าเขาน่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวได้คุยกับภรรยาของคนก่อเหตุด้วยนะคะ
นางพรมณีหรือเฟิร์นนะคะก็ยอมรับว่าสามีมารับจ้างขุดร่องสวนประมาณแปดวัน
มีอาการเครียดอยากกลับบ้านแต่ในจ้างไม่ให้กลับ
แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าขโมยน้ำมันรถแบ็คโฮลไปขายมาซื้อยาบ้าเสพ
ก็เลยยิ่งเครียดไปอีกเลยตัดสินใจก่อเหตุนี้ค่ะ
ทำไมข้างไปเหยียบรถมอไซค์เหยียบรถตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเราพอจะรู้ ของเขาเขาให้เอามาใช้ค่ะ เขาให้เอามาใช้แล้วพอทีนี้เขาแฟนหนูบอกว่าไม่อยากทำงานแล้ว เขาไม่อยากทำงานแล้วพอทีนี้เขาไม่ยอมไปส่งอะ อืม ครับ ทีนี้ก็ต้องไปดูว่ามีความเสียหายอื่นๆอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไล่ดูตามถนนเห็นพื้นไหมคะ
นี่ค่ะรอยครูดของล้อตะขาบรถแบ็คโฮค่ะเป็นทางยาวแบบนี้เลย
แต่ชาวบ้านทรัพย์สินของคนอื่นอะไรอย่างนี้ไม่มีทรัพย์สินเสียหายนะคะ

นายวิสิทธิ์สุนฮิมอายุสี่สิบสามคนนี้คือคนที่ถ่ายภาพเหตุการณ์ อ่า
นี่ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุขับรถไปทำธุระกับครอบครัว
แล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่กำลังสกัดจับคนขับรถแบ็คโฮก็เลยตกใจ
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ เขาได้ยกบูมแมคโครมาตะบวยมาตบตำรวจจนตำรวจต้องโดดหลบ แล้วก็หันแท็กมา ครับ
ทางรถผม แล้วก็แหวกช่องเลย ซึ่งตอนนั้นคือผมต้องต้องต้องต้องถอยรถหนี ช่วงนั้นในอยู่อยู่ในอาการตื่นตื่นตื่นเต้นตื่น

ก็มีพวกลูกหลานแล้วก็แฟนภรรยา

ส่วนร้านค้าที่อยู่ข้างทางค่ะป้าเล็กค่ะนางสมบูรณ์อิ่มสมบูรณ์อายุเจ็ดสิบสี่
บอกว่าตอนเกิดเหตุป้าอยู่หน้าร้านพอดี
เห็นคนขับรถแบ็คโฮตักรถจักรยานยนต์มาจอดข้างร้าน

ป้าเล็กก็งงเลยป้าเล็กบอกป้าก็ตะโกนกลับไปว่า

ระหว่างเดินกลับไปหยิบเงินทอน
จู่ นายรุ่งนิรันดิ์คนขับแบ็คโฮขับออกไปเลย
อ้าว ก็เนี่ยเนี่ยมาตรงเนี้ย
เขาก็เรียกบอกอย่าบอกหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เขาก็ไม่ฟัง ซื้อไฟแชคดวงเดียว

แล้วก็ให้เงินฉันไว้ร้อยหนึ่งฉันก็บอกเอาเอาตังค์ตังค์ทอนไป
ก็ว่าอย่างงี้แค่เจ็ดบาทเขาก็ไม่ฟังเสียง เขาก็ไปเขาก็เลี้ยวรถป๊าดเลย
แบบหมุนตูดรถอะเขาป๊าดเลยพวกรถพวกนี้เขาก็จอดดู
เขาก็กลัวว่ามันจะทำอะไรฉันนะนะเขาก็จอดดูกันแต่มันก็ไม่ทำอะไร

โอ้โห นี่จะรู้ตัวหรือเปล่าว่าขับแบ็คโฮอยู่ นะ นั่นน่ะสิ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเจ้าของสวนมะนาวนะฮะที่ผู้ต้องหาเขาอ้างว่า
ไปหาว่าเขาขโมยน้ำมันอะไรพวกนี้นะจนเครียดบวกเครียดเรื่องคิดถึงบ้านอะไรพวกนี้ก็เลยก่อเหตุขึ้นมาเนี่ย
เจ้าของสวนมะนาวนะครับนาย นัตตานนท์ศรีสุขใสอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
บอกว่าได้จ้างนายรุ่งนิรันดร์ให้มาตักดินเลนในร่องน้ำสวนมะนาว
ก็เวลาจ้างเนี่ยจ้างงานกันคือสิบวันนะ นี่เพิ่งทำได้แค่สองวันก็มาก่อเหตุ
ยอมรับว่านายรุ่งนิรันดร์เนี่ยเขาเป็นคนมีฝีมือดีนะตามที่ชาวบ้านแนะนำนะตักเก่งนะ
แต่ไม่รู้ว่าเสพยาบ้านะครับเพราะว่าเพิ่งรู้จักกันเนี่ย
ถ้ารู้คงไม่จ้างนะฮะแล้วก็มาก่อเหตุขึ้นจนได้
สภาพงานที่เขาทำเขาทำดีนะครับถ้าพูดถึงตามหน้างานทำดีขับรถดีอะไรดีหมดครับ
จ้างนี่คือหมายความว่าจ้างเป็นวันนะครับไม่ได้เกี่ยวกับแมคโครไม่ได้เกี่ยวกับ น้ำมันอะไรเงี้ย

ร้อยบาท ใช่ครับ รถเรา
รถเราน้ำมันเรา เขาจะมีหน้าที่ทำอะไรบ้างพี่ ใช่ครับ ขับอย่างเดียว
กลับก็คือตักขี้เลนขึ้นอย่างเดียว ตักขี้เลนขึ้นอย่างเดียว
ตามระยะงานที่วางแผนไว้ประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน แค่นั้นเจ็ดวันถึงสิบวัน
วันที่สองที่โรงงานแต่มาสามวันแต่รัฐทำงานได้สองวัน
พอมาวันแรกเนี่ยมาซ่อมมาดูงานมา มาสั่งว่าต้องทำแบบไหนมั่งแค่นั้นนะครับ พนักงานหนองเสือนะครับส
พหนองเสือนะครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาในรุ่งนิรันดร์ห้าข้อหานะครับ
มีเรื่องของการเสพสารเสพติดการขับขี่ยานพาหนะขณะเสพยาเสพติด
ทำให้เสียทรัพย์ด้วย แล้วก็ลักทรัพย์ด้วย อืม
โอ้โหโดนไปหลาย อย่าง ทีนี้ บ้านก็ไม่ได้กลับ หลายอย่างเลย
บอกว่าคิดถึงบ้าน แม่ ครับ จริง ไม่น่าเลย